เครียดจากปัญหาส่วนตัวปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
บรรดายาดบรรดาเพื่อนก็มาช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่ด้านล่างนะคะ
ปีนขึ้นไปตั้งแต่สามทุ่มครึ่งค่ะ
ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่ห้าชั่วโมงนะคะ
จึงยอมลงมาแต่กว่าจะลงมาได้เนี่ย
โอ้โหเจ้าหน้าที่ใช้ทุกกลวิธีนะคะ

ว่าเพื่อนเขาพูดกับชายคนนี้ว่าอะไรบ้างค่ะ

แล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
โดยมีตำรวจยืนบอกบทอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ
ทรโขงพูดผ่านทรโขงเพื่อไปให้ถึงนาย
เฉลิมดิตสโรอายุสามสิบสี่ปี
คำพูดเป็นลักษณะของการเกลี้ยกล่อม
ให้ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูง

จังหวัดราชบุรีไปยังพื้นที่สมุทรสงคราม
คือปีนขึ้นไปตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง
ฝ่ายปกครองประสานทหารเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองราชบุรี
เอาอุปกรณ์เป็นรถดับเพลิงรถกระเช้ารถพยาบาลรถเครนรถบันไดเลื่อน
รถเลยนะคะพร้อมเบาะลมมารองรับในจุดเกิดเหตุ
พร้อมทั้งประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ตัดสายไฟส่งแรงสูงเป็นการชั่วคราวก่อนนะคะ
ซึ่งตลอดเวลาเพื่อนหัวหน้าที่ที่ทำงานพี่สาวของผู้ชายคนนี้
ก็ไม่ยอมลงมาค่ะแต่ก็ยังสามารถส่งเสียงโต้ตอบกันได้
ยังพอได้ยินว่านายเฉลิมซึ่งอยู่บนเสาเนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง
สิ่งที่นายเฉลิมได้ตอบกลับมาบอกว่าต้องการคุยกับแม่กับพี่สาวเท่านั้น
เพื่อนนี่ไม่เกี่ยวแต่ทีนี้คุณแม่ป่วยนะคะ
มาไม่ได้ค่ะมาได้เฉพาะพี่สาวเท่านั้นนะคะ
พี่สาวก็มาเกลี้ยกล่อมตามคำเรียกร้องนะแต่เขาก็ไม่ลง
สิ่งที่เขาตอบโต้กลับมาเขาบอกว่าจะไปแล้วนะ
พูดแค่นี้คำว่าจะไปแล้วนะนี่คือเป็นลักษณะของการจะฆ่าตัวตายนะคะ
นอกจากนี้ทิ้งจดหมายลงมาจากเสาด้วย
ข้อความในจดหมายเขียนว่าขอโทษและบางช่วงบางตอน
พยายามปีนออกมายืนบริเวณปลายเสาหลายครั้งนี่เป็นจดหมายเขานะ
พกปากกาขึ้นไปด้วยพกกระดาษขึ้นไปด้วยคุณผู้ชมนะคะ
อกจากนี้ส่งกระดาษลงมาแล้วอย่างนี้เขายังได้ร้องขอเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
บอกว่า เจ้าหน้าที่ขอเบียร์กระป๋องดิขอไฟแช็คเอาขึ้นไปให้หน่อย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาแผนนี่แหละในขณะที่จะส่งเบียร์ขึ้นไปให้
จะส่งไฟแชคขึ้นไปให้ผ่านกระเช้า
เจ้าหน้าที่คิดว่าถ้าไปถึงตัวนะจะล็อกแล้วพาลงมาด้วยกันเลย

เพราะก่อนที่จะไปถึงนายเฉลิมหย่อนเชือกผูกรองเท้าลงมาให้กับเจ้าหน้าที่
บอกว่าพี่เอากระป๋องเบียร์กับไฟแชคผูกใส่เชือกรองเท้าผมเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาเอง
หลังจากนั้นพอได้เบียร์ค่ะนายเฉลิมนั่งดื่มเบียร์อยู่บนยอดเสาเหมือนเดิม
แต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมจนยอมลงมาช่วงเกือบตีสามของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
สรุปใช้เวลาปฏิบัติการทั้งหมดห้าชั่วโมงเต็ม
ส่วนสาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากปัญหาครอบครัวนะคะ
แล้วก็ทราบว่าเกิดปัญหาน้อยใจเพื่อนร่วมงานด้วยที่กล่าวหาว่าขโมยกระเป๋าเงินไป
จะเห็นได้จากช่วงแรกที่เพื่อนแล้วก็หัวหน้างานบอกว่า
พี่ขอโทษพี่เข้าใจผิดเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องนี้แหละ
ที่เขาหาว่านายเฉลิมเนี่ยเอาเงินของเขาไปนะคะ
จนทำให้นายเฉลิมเกิดอาการเครียดก่อนที่จะปีนขึ้นไป
มีการดื่มสุราย้อมใจกันก่อนนะคะ
เพื่อที่จะมีใจกล้าปีนขึ้นไปแต่ว่าสุดท้ายยอมลงมานะ
ทำหน้าที่ไปตั้งห้าชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่
คือคนที่ปีนไปเนี่ยก็เหนื่อยตำรวจเองก็เหนื่อย
เหนื่อยกายด้วยเหนื่อยใจด้วยคนที่ลุ้นเขาก็เหนื่อยนะคะ
เสียพลังงานกันไปหมดเลยนะคะ